พรรคก้าวไกลจะได้เริ่มอภิปราย งบประมาณรายจ่ายประจำปี
หมวดที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงทั้งหมด
ความมั่นคงที่ผมพูดถึงไม่ได้หมายถึงความมั่นคง
ของเสาเขาค้ำยันอำนาจ
ที่เริ่มมาจากการรัฐประหารเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคม

แต่หมายรวมถึงความมั่นคงในระบบที่อยู่ในประเทศไทยทั้งหมด
ที่กำลังถูกท้าทายและทบทวนว่า
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจังหวัดชายแดนภาคใต้
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกองทัพ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระบวนการยุติธรรม
หรือแม้กระทั่งงบประมาณในแผนบูรณาการอื่นๆนั้น
ตกลงเป็นความมั่นคงที่ตอบโจทย์ต่อพี่น้องประชาชน
ในประเทศแห่งนี้จริงหรือไม่
สำหรับผมเองได้รับมอบหมายจากพรรคก้าวไกล
ให้เป็นผู้อภิปรายในงบประมาณในมาตรา สามสิบ
ที่เกี่ยวข้องกับแผนงานบูรณาการ
การใช้งบประมาณในการแก้ไขจังหวัดชายแดนภาคใต้
ผมขออนุญาตขอสไลด์ประกอบการอภิปรายด้วยครับ
หัวข้อที่ผมได้รับคือหัวข้อที่เรียกว่า
ความจริงแต่ภายในเครื่องหมายคำพูดนะครับ
ที่ควรเป็นจริงในจังหวัดชายแดนใต้
แผนบูรณาการตามมาตรา สามสิบ
รัฐบาลขอรับการจัดสรรงบประมาณมาทั้งสิ้น เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทเศษ

แต่ผมจะชี้สี่ประเด็นต่อไปนี้ให้เห็นว่า
ตกลงท่านตอบโจทย์ในการแก้ไขปัญหาจริงหรือไม่
ในประการที่หนึ่งผมจะพูดในภาพรวมของการใช้งบประมาณทั้งหมด

พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเข้าสู่การดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ในประการที่สองผมจะพูดถึงวิธีการ
ตลอดจนสัดส่วนในการจัดสรรงบประมาณต่างๆ
ว่าท่านคิดจากเหตุผลหรือวัตถุประสงค์ใด
ในประการที่สามผมจะยกตัวอย่างโครงการ
แน่นอนครับจะไม่ให้ซ้ำกับเพื่อนสมาชิก
ที่มาจากหลายพรรคที่พูดถึงในจังหวัดชายแดนภาคใต้
และพยายามจะไม่ให้ซ้ำกับสิ่งที่ท่านเคยดำเนินการมาก่อน
ในปีก่อนหน้านี้ซึ่งยังมีอยู่ในงบประมาณในปีนี้
และในประการที่สี่ครับผมจะนำเสนอประเด็นที่เรียกว่า
ว่าเราจะเสนองบประมาณแบบใดผมขออนุญาตสไลด์ถัดไปครับ
ท่านประธานครับ ในภาพรวมของการใช้งบประมาณยุทธศาสตร์
การแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ มันมียุทธศาสตร์อยู่สองแบบ
ที่ต้องได้รับการพิจารณาไม่เหมือนกันนะครับ ตัวชี้วัดในยุทธศาสตร์ชาติ
กับตัวชี้วัดในยุทธศาสตร์งบประมาณไม่เหมือนกัน อันนี้ผมติงไว้ก่อนเกรงว่า
พี่น้องประชาชนจะเข้าใจผิด แต่ตัวชี้วัดในยุทธศาสตร์ชาติ
ท่านกำหนดชัดเจนครับว่างบประมาณในแต่ละปี
ต้องลดลงโดยเฉลี่ย ปีละประมาณ สิบ
ชี้วัดในยุทธศาสตร์ชาติซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ความมั่นคง
นับตั้งแต่ปีสองร้อยหกสิบเป็นต้นมาปีละ
ถ้าดูตัวเลขกลมๆนะครับท่านจะเห็นได้ว่างบประมาณมีการลดลงทุกปีครับ
อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทเศษ สองร้อยหกสิบ
เหลือ หนึ่งหมื่นหกร้อย ล้านบาท
เหลือ แปดพันสองร้อยเก้าสิบ ล้านบาท
ปีนี้เหลือ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท
ตัวเลขดูลดลงจริงนะครับ
สไลด์ถัดไปจะชี้ให้เห็นว่า
จริงๆแล้ว สิ่งที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ดำเนินการมาตลอดระยะเวลา แปด ปี

ฝ่ายโสดคงไม่ได้เอ็น คัดค้านว่ารูปนี้ไม่เหมาะสมแต่ประการใด
พลเอกประยุทธ์จันโอชาเชิดหน้า
เชิดหน้ากับการแก้ไขปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้
แต่ท่านไม่ได้ดูตัวเลขว่าท่านใช้งบประมาณไปแล้วเท่าไหร่ครับ
ตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบแปด ท่านใช้ไป สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท

ในภาพรวมทั้งหมดเท่ากับว่า สิบเจ็ด ปี
นับแต่สถานการณ์ชายแดนภาคใต้เกิดความรุนแรงขึ้น
รัฐบาลทุกยุคทุกสมัยใช้งบประมาณไปแล้ว สามจุดสอง ล้านล้านบาทเศษ
นี่เท่ากับตัวเลขการขอรับงบประมาณในปีนี้ เลยนะครับ
แต่นับเฉพาะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
ตั้งแต่ปีห้าแปดนี่ไม่นับห้าเจ็ดที่ท่านใช้เงินปีงบประมาณห้าเจ็ดไปบางส่วนนะครับ
ท่านใช้ไปแล้ว หนึ่งแสนสาม หมื่น กว่าล้านบาท
แสดงว่าตัวเลขที่ลดลงของงบประมาณนั้นจริงๆรวมแล้วมหาศาล
แล้วไม่ตอบโจทย์ต่อการแก้ไขปัญหา
ท่านบอกว่าถ้าอย่างนั้นลองดูสถิติสิ สถิติความแรงในภาคใต้ลดลง
ผมก็เอาภาพมาให้ดูครับในสไลด์ถัดไปว่าความรุนแรงในภาคใต้นั้นลดลงจริงหรือไม่
เทียบกันแค่หกเดือนในแต่ละปีงบประมาณนะครับ
เช่นตุลาคมปีหกสอง ถึงมีนาคมปีหกสาม
ตุลาคมปีหกสามถึงมีนาคมปีหกสี่
ลองดูตัวเลขคร่าวๆนะครับท่านบอกสถานการณ์ความแรงลดลงจริง
เคยเกิดอยู่ประมาณ แปดสิบ ครั้ง มาเหลือ สี่สิบสี่ มาเหลือ สามสิบแปด ครั้ง
ก็ดูเสมือนจะตอบโจทย์กับความแรงที่ท่านบอกลดลงปีละ
แต่ท่านเห็นตัวเลขบางอย่างไหมครับที่ผมพยายามจะไฮไลท์สีแดงไว้
เช่น สถิติการวางเพลิงที่ไม่เคยมีมาก่อน
เดือนนี้มีแล้วอย่างน้อยห้าครั้ง
การก่อกวนต่างๆโรยตะปูเรือใบ ปาระเบิดปาประทัดยักษ์
ที่ไม่เคยมีมาก่อนท่านบอกท่านล็อกดาวน์
ท่านใช้พรกฉุกเฉินในภาคใต้ปรากฏตัวเลขปีนี้ขยับขึ้นมาถึงยี่สิบเก้าครั้ง
ฉะนั้นในภาพรวมทั้งหมดนะครับเหตุการณ์ในภาคใต้จริงๆ
เทียบกับหกเดือนของปีก่อนหน้านี้ กลายมาเป็นหกสิบเจ็ดต่อสี่สิบเจ็ดครั้ง
นี่ไม่ใช่ตัวเลขที่ลดลงนะครับแต่เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้น
ฉะนั้นภาพรวมของยุทธศาสตร์ที่ท่านตั้งในการใช้งบประมาณ
ไม่ใช่อย่างที่ท่านบอกแน่นอนครับ
ประการที่สองครับท่านประธานครับเป็นประการที่พูดถึงเป้าหมายในการใช้งบประมาณ
รัฐบาลตั้งเป้าหมายไว้อยู่สองประการนะครับ
คือเรื่องของความมั่นคงกับเรื่องของการพัฒนา
แต่พรรคก้าวไกลบอกว่าจริงๆแล้วต้องลงรายละเอียดว่า
รูปแบบที่หนึ่งครับงบประมาณผมจัดลำดับไล่ความสำคัญ
ว่าการเจรจาสันติภาพควรจะเป็นอันดับที่หนึ่ง
รูปแบบที่สองคือการพัฒนาที่ต้องทำควบคู่กัน
ส่วนประเด็นเรื่องความมั่นคง กับประเด็นเรื่องการโฆษณาชวนเชื่อนั้น
ควรเป็นอันดับสุดท้าย แต่ท่านลองดูสไลด์ถัดไปครับ
ผมเทียบตัวเลขกลมๆให้เห็นในรอบสามปีที่ผ่านมานะครับ
ของพี่น้องประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้
ว่าท่านอยากให้เกิดอะไรในจังหวัดชายแดนใต้
พี่น้องประชาชนบอกว่าอยากให้เกิดการเจรจาสันติภาพ
ถ้าเคยอ้างว่าการเจรจาสันติภาพต้องสะดุดลงเพราะรัฐประหาร
ท่านเคยอ้างว่าการเจรจาสันติภาพต้องสะดุดหยุดลง
เพราะไม่มีตัวแทนประชาชน ไม่มีผู้แทน
วันนี้ผู้แทนก็นั่งกันเต็มสภาเนี่ยครับ
แต่ทำไมกระบวนการเจรจาสันติภาพสะดุดหยุดลง
ท่านเห็นสัดส่วนการใช้งบประมาณไหมครับ
ว่าสถิติหรือข้อมูลนั้นเนี่ยบอกว่าการปรับทัศนคติ
หรือโฆษณาชวนเชื่อ หรือในภาษาอังกฤษที่ใช้ว่าโปรพกาดา
สูงขึ้นกว่า สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือเทียบเป็นตัวเงิน
ก็คือมากกว่า สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ ล้านบาท
งบประมาณที่ตามมาคือความมั่นคงครับท่านสสกมลศักดิ์ ลีวาเมาะ
ท่านบอกว่าแปลกเนาะท่านกำลังจะสร้างกำแพงที่อำเภอสุไหงโกรก
นี่ท่านเรียนแบบประธานาธิบดีทรัมป์เหรอครับ
ผมถอนนะครับเพื่อให้ไม่กระทบกระเทือนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ถึงแม้ท่านไม่เคยยุ่งกับเรื่องพม่าเลยก็แล้วแต่
แต่ได้เห็นตัวเลขข้อมูลไหมครับว่า งบความมั่นคง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้าน
แต่งบในการเจรจาสันติภาพการพัฒนารวมกันเลยนะครับ
อยู่ที่แค่พันกว่าล้านบาทเศษ หรือคิดเป็นแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ
จากงบประมาณทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ท่านจะตอบโจทย์ต่อพี่น้องประชาชน
ที่เขารอคอยการเจรจาสันติภาพอย่างไร
ประการที่สามครับท่านประธานครับ ด้วยเหตุผลดังกล่าวครับจึงนำมาซึ่งรายละเอียดโครงการต่างๆ
ผมก็พยายามจะอ่านนะครับแต่มีเวลาไม่มากพอ ต้องขอสไลด์ถัดไปครับ
เอาซะสามตัวอย่างโครงการ
โครงการที่หนึ่งครับที่ผมเคยอภิปรายในสภาแห่งนี้
ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองร้อยหก
วันหลังการยุบพรรคอนาคตใหม่
ขออภิปรายนายกรัฐมนตรีว่าปีหกสามท่านใช้โครงการเผยแพร่ความจริงที่ถูกต้อง

เอาข้อมูลไปใส่ให้กับเด็กอายุ หนึ่งถึงห้า ปีในโรงเรียน
โรงเรียนไม่ได้จัดวันเด็กทุกวันนะครับ
ที่ท่านจะเอาอาวุธยุทโธปกรณ์ไปโชว์ในโรงเรียน
ประเทศไทยรับหลักการตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก
ห้ามไม่ให้เด็กเข้าไปเกี่ยวข้องกับอาวุธ

ว่าท่านสะพายปืนเข้าไปในโรงเรียนได้อย่างไร

เปลี่ยนโครงการในสภาแห่งนี้
จากโครงการเผยแพร่ความจริงที่ถูกต้อง
เป็นโครงการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อสันติสุข

แต่รายละเอียดเนื้อหาไม่ได้ต่างกันเลย
ปีนี้ถ้าตั้งงบประมาณโครงการสร้างสันติสุขเนี่ยครับ
ล้านบาทกรมนขอมาหกสิบแปดล้านบาท
ท่านเปลี่ยนแค่กลุ่มเป้าหมายจากเด็กเป็นเยาวชน

จากคนที่อยู่ในชุมชนกว้างกว่านั้นเท่านั้นเอง
แต่รูปแบบไม่ได้แตกต่างกัน
ขอประทานโทษนะครับถ้าใช้ศัพท์วัยรุ่น
บอกว่าแบบนี้ไม่เนียนครับโปรดไปเรียนมาใหม่
ตัวอย่างโครงการที่สองครับ
ก็คือตัวอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องข่าวกรองครับ
ผมขออนุญาตจะไปสไลด์ถัดไปครับ
เรื่องข่าวกรองเนี่ยนะครับบวกลบคูณหารตัวเลขก็ปวดหัวที่สุดครับ
พูดกันสั้นตรงไปตรงมาท่านขอมาในแผนงบ
กรมนสามร้อยสิบล้านบาทหน่วยงานอื่น
ผมก็ไม่เก่งแบบท่านรัฐมนตรีอาคมก็บวกกันว่าเจ็ดร้อยสี่สิบหกล้านบาท
แต่ถ้าดูตามขวางครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในภาคใต้
เขาส่งข้อมูลมาให้บอกคุณณัฐวุฒิ อย่าพลาดนะ
เขาเอางบไปซ่อนไว้ในจุดอื่นอีกห้าร้อยสี่สิบล้านบาท
อย่างน้อยที่สุดกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในประเทศ
มีงบ แปดร้อยห้าสิบ ล้านบาทที่ทำเรื่องการข่าว
ที่ทำเรื่องสายข่าว ที่ทำเรื่องข่าวกรอง
ที่ทำเรื่องการสร้างสายข่าวที่นำไปสู่การสร้างความแตกแยก
และอย่างน้อยที่สุดเท่ากับว่าต้องเอา แปดร้อยห้าสิบ บวก สี่ร้อยสามสิบหก ล้านบาท
นี่มหาศาลมโหลานนะครับ
จะได้รู้ว่ากลางคืนใครที่ออกไปในยามวิการ
ตัวอย่างโครงการที่สามครับ
คือโครงการการตรวจเก็บ กรด ชื่อยาวครับ
ผมขออนุญาตสไลด์ถัดไปครับ
แต่ก่อนจะไปสไลด์ถัดไปนี่คือตัวอย่างชัดๆเลยว่าเมื่อเช้าผมก็เพิ่งเข้าไป

ท่านไปตรวจสอบสิครับท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิ กระทรวงดิจิทัล
ดีกว่าท่านไปร้องพี่น้องประชาชนส่งหมายให้เขาในทวิตเตอร์

เดี๋ยวเกรงว่าจะกินเวลาของเพื่อนสมาชิกพรรคก้าวไกล

ซ้ายคือความภาคภูมิใจของท่านนายกรัฐมนตรี
โชคดีได้หนังสือของท่านมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
แถลงนโยบายนายกรัฐมนตรีหนึ่ง
ปีเต็มท่านทราบไหมครับผมเขียนลง Twitter มีคนส่งข้อความมาขอบอกว่า
เขาใส่แต่รูปภาพเหรอทำไมมันหนาจัง
ผมก็โต้แย้งให้ว่าไม่ได้มีแต่รูปภาพนะครับเนื้อหาก็พอมี
พี่น้องประชาชนบอกอยากเห็นตัวจริง รูปนายกรัฐมนตรี
เจ็ดสิบเอ็ด ครับท่านบอกว่าความภาคภูมิใจของท่าน
คือมีคนเดินไปที่สำนักงานทะเบียนราษฎร์ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ คนใน สี่ ปี
ยะราปัตตานีนราธิวาสต่างๆได้สถานะไปสองร้อยสิบห้าคน
นายกภูมิใจมาก แต่สิ่งที่ท่านไม่ควรจะทำ
แต่ดันไปทำก็เดี๋ยวผมจะเทียบกับขวาให้ดูคืออะไร
ก็คือท่านไปตรวจเก็บกับกลุ่มของคนที่เกี่ยวข้องกับการก่อความสงบ
ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้กระทำจริงหรือไม่หกร้อยกว่าคนในแต่ละปี
ท่านไปตรวจตรวจเจ็บพี่น้องทหารเกณฑ์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน คนในแต่ละปี

ขวานั่นคือตัวเลขของพี่น้องประชาชนที่ไร้สถานะ ในจังหวัดชายแดนภาคใต้
เช่น จังหวัดสงขลานะครับ มีอยู่ทั้งหมด เก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ คน
นราธิวาส หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก ปัตตานี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก ยะลา หนึ่งพัน
ท่านรัฐมนตรีอนุพงศ์ครับนี่เป็นตัวเลขข้อมูลสำนักทะเบียนราษฎร์ของท่าน
เมื่อ สามสิบ ธันวาคม ปี หกสิบ
เขามีแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าคนที่ไม่มีสถานะ
ท่านดันทะลึ่งไปเก็บไอ้หนึ่งหมื่นเก้าพันคนที่เขามีสถานะอยู่แล้ว

หรือจะทำให้เขาต้องการย้ายหนีออกจากประเทศไทย
นี่แค่สามตัวอย่างโครงการ

เท่ากับว่าถ้าอย่างนั้นพรรคก้าวไกลเสนออะไรครับ
พรรคก้าวไกลเสนอง่ายๆครับตรงไปตรงมาอ่านกันตามตัว
สอง หนึ่งก็คือยุทธศาสตร์ภาคใต้ต้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์
เคารพความแตกต่างที่หลากหลาย
เว็บไซต์พูโรนี่ยังลงบทความที่กล่าวหา
ตระกูลการเมืองตระกูลหนึ่งในภาคใต้ว่าแบ่งแยกดินแดน
ท่านปล่อยได้อย่างไรครับ นั่นคือความเจ็บปวดที่รัฐบาล
ควรจะต้องขอโทษต่อตระกูลการเมืองนั้นที่อุ้มหายเขาตั้งแต่ปี
ทายาทเขาก็นั่งอยู่ในสภาแห่งนี้
เป้าหมายคือการเจรจาสันติภาพและการพัฒนา
แต่ไม่ใช่งบประมาณการโฆษณาชวนเชื่อ
ซึ่งใส่อย่างไรก็ไม่มีทางล้างสมองเขาได้

ส่วนยุทธวิธีคืออะไรครับ ก็คือความเป็นปกติสุข
คืนอำนาจการตัดสินใจให้เขายอมรับหรือไม่ว่าพี่น้อง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ในจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นพี่น้องมลายูมุสลิม
ยอมรับหรือไม่ว่าเขานับถือศาสนาอิสลาม
ยอมรับหรือไม่ว่ารัฐไทยได้รังแก่เขามาตลอด

การจัดสรรงบประมาณจึงควรจะต้องเป็นไปเช่นนั้นครับ

เหมือนจะรู้ครับ ผมขอสไลด์หน้าสุดท้าย
ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนิพนธ์บุญญามณี
เหมือนจะรู้ว่าผมกำลังจะยืมปากท่านด่านายกรัฐมนตรี
ผมขอถอนคำว่าด่านะครับ ท่านรีบลงไปก่อน
รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนิพนธ์บุญญามณี
ให้สัมภาษณ์ลงข่าวเมื่อสี่เมษายนปีหกสี่นะครับ
ปัญหาในชายแดนภาคใต้คือปัญหาภาวะโภชนาการของเด็ก
ผมไม่นับเรื่องการตายของทารกแรกเกิด
ไม่นับการคลอดก่อนกำหนดที่สูงกว่าภาคอื่น สามสิบ เท่า
ท่านดูข้อความว่าน่าสงสารไหมครับประเทศไทย
เขาบอกว่าคาดว่าต้องใช้งบหนึ่งร้อยหกสิบห้าล้านบาท
รัฐบาลมีงบในปีเจ็ดหกสี่ประมาณเจ็ดสิบล้าน
ที่เหลือขอไปขอเอาในงบปีหกห้า

ท่านจะมาจากกระทรวงเกษตรท่านจะมาจากคมนาคม
ท่านจะมาจากมหาทัยก็แล้วแต่

งบที่จะแก้ภาวะโภชนาการให้เด็ก

อยู่ตรงไหนในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปีหกห้า
แล้วท่านนิพนธ์บอกอีกนะครับว่า

เมื่อเทียบกับ สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท
ที่ท่านของงบประมาณมาในปีนี้
จ่ายงบประมาณปีหกห้าได้ ท่านประธานครับ เส้นทาง ที่จะทำให้ภาคใต้เข้าสู่ความสงบ
อาจจะเริ่มต้นจากการที่ลุงตู่จบจากการเป็นนายกรัฐมนตรี
ขอความสันติสุขจงมีแด่พี่น้องภาคใต้ครับขอบคุณครับ